ประเด็นต่อเนื่องจากคดีที่ลูกน้องของกำนันนก
ก็คือหน่องไปยิงตำรวจเสียชีวิตก็คือสารวัตรแบงค์นะครับ
แน่นอนนะฮะตำรวจที่ถูกออกไม้จับและคุมตัวไปก่อน
หน้านี้หกนายเขายังถูกคุมตัวอยู่
แล้วก็มีสภาวะความเครียดเล็กน้อย
เพราะว่าถูกสอบสวนค่อนข้างจะหนักทีเดียว
แต่เขาก็ไม่ได้มีการขอสิทธิอะไรพิเศษเพิ่มเติม
ถึงแม้เขาจะเป็นตำรวจก็ตามนะตอนนี้ก็ยังคงมีการคัดค้านการประกันตัวอยู่นะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจหกนายนี้นะฮะ
ก็ถูกคุมตัวไปหลังศาลจังหวัดนครปฐมได้ออกหมายจับ
เพราะว่าก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำลายหลักฐานการซ่อนเล้นต่างแล้วก็ช่วยผู้ต้องหาหลบหนี
ก็นำตัวไปสอบค่อนข้างจะเครียดทั้งคืนทีเดียวนะครับ
ล่าสุดเมื่อเช้าตอนสักแปดโมงครับ
พลตำรวจตรีจักริจเครือสุนทรมณิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเอง
ก็เดินทางมาที่โรงพักมาสอบถามมาติดตามนะฮะแล้วก็ของของราชการเนี่ยต้องคืนด้วย
โดยเป็นของที่ร้อยตำรวจโทนิมิตรนะรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครปฐมหนึ่งในหกตำรวจที่ถูกออกหมายจับเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็เป็นคนขี่รถนำทางให้กับกำนันหลบหนีเนี่ยนะเป็นคนเบิกไปใช้งานทั้งวอก็คือวิทยุสื่อสาร
ยานผ่านะก็คือรถจักรยานยนต์ที่ใช้ขับขี่ในทางราชการก็ต้องติดตามคืนมาให้หมด
ขณะเดียวกันชุดสืบสวนได้ทำการยึดรถ จักรยานยนต์ Honda Scoopy i สีฟ้าขาวทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่แปดห้าเก้าเก้านครปฐมคันนี้
จอดไว้ที่สพเมืองนครปฐมเพื่อรอให้ตำรวจกองปราบเนี่ยนำไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยตามรายงานข่าวแจ้งว่าเป็นรถที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีที่ลูกน้องของกำนันนกได้ไปใช้
ทั้งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมเองบอกว่าตำรวจทั้งหกนาย
ถูกคุมตัวอยู่ตอนนี้ค่อนข้างจะมีสภาวะเครียดเล็กน้อย
แต่ทุกคนยังอยู่ดีอยู่นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีอภิษฎใด
เหนือจากผู้ต้องหามรายอื่นแล้วก็ทั้งหกคนก็ไม่ได้มีการขอร้อง

มาดูเรื่องของ เอ่อที่ตำรวจที่ให้ออกจากราชการก็คงมีเรื่องของหลวงเท่านั้นเองไม่มีอะไร เจ้าตัวเป็นไงบ้างคะตลอดทั้งคืนทั้งทุกคนแล้วเป็นไงบ้างคะ ก็มีอาการเครียดหน่อยนะ ก็แต่ว่าก็ก็ อยู่ดี
เรื่องสำนวนนี้ผมไม่ได้เข้าไปนะก็เป็นเรื่องของคณะบางส่วนอยู่แล้ว
มีร้องขออะไรไหมคะตลอดทั้งคืนตำรวจจับตำรวจด้วย

ขณะที่ผู้กำกับการสพเมืองนครปฐมเอง
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกภูพลทัพเจริญท่านก็บอกว่า
มีครอบครัวของตำรวจหกนายมาติดต่อในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
เพื่อขอประกันตัวแต่ว่าก็มีการคัดค้านการประกันตัวในทุกกรณี
ก่อนจะเข้าประชุมซึ่งก็ประชุมไปแล้วเมื่อสักชั่วโมงที่ผ่านมา
มีการประชุมเรื่องของการขี้คลายคดีนี้นะครับที่สำนักงานตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะ
ซึ่งก็คงต้องติดตามกันต่อว่าผลการประชุมเป็นอย่างไร
แต่ว่าตอนนี้หน้าโรงพักก็มีญาติของตำรวจหกนายนั้นเดินทางเข้าไปเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง
แต่ย้ำว่าคัดค้านการประกันตัวทุกกรณีนะครับ
ซึ่งคดีนี้ประชาชนหลายคนก็อยากให้ตำรวจเหมือนกรอบกู้ความเชื่อมั่น
ใช่ เพราะประชาชนก็โอ้โหเสียความเชื่อมั่นกับตำรวจไปเยอะเหมือนกันนะคะ